มีอะไรที่พอช่วยได้ก็พอจะช่วยนะคะ
เหมือนสองพี่น้องฝาแฝดคู่นี้เลยคุณผู้ชมค่ะ
เรื่องช่วยเหลือคนเนี่ยขอให้บอกเถอะ
ไปถึงที่ไปทันทีค่ะ
ก็เป็นตัวแทนมูลนิธินะคะร่วมกับตันยู
เดินทางไปที่สาราว่าการกรุงเทพมหานครค่ะ
ก็ได้เข้ามอบเครื่องเอ็กซาเรย์ปอดเคลื่อนที่
ให้กับพลตำรวจเอกอัศวินขวัญเมือง

เพื่อนำไปให้บุคลากรทางการแพทย์นะคะ
ใช้ในการตรวจในการรักษาผู้ป่วยโควิด สิบเก้า นั่นแหละ
พี่ท็อปเนี่ยบอกว่าถึงวินาทีนี้นะ
อะไรที่พอจะช่วยเหลือสังคมได้เนี่ย
หรือว่าได้แบ่งเบาภาระของบุคลากรทางการแพทย์ได้นะ
ก็จะหาทางช่วยเหลือให้จนถึงที่สุดค่ะ
อืมนะคะอีกคนนึงเนาะ

บอกเลยว่าคนนี้ก็น่าชื่นชมเหมือนกันนะคะ
อย่างคุณชมพู่อารยานั่นเอง

มีการช่วยเหลือกันเกิดขึ้นนะคะ
หยิบยื่นความช่วยเหลือค่ะให้กับทางการแพทย์
โดยได้มอบเงินนะจำนวนสองล้านบาทค่ะ
เข้ามูลนิธินะคะรามาธิบดี
เงินจำนวนนี้ค่ะมีความตั้งใจว่าจะนำไปซื้อเครื่องไฮโฟลค่ะ

เป็นจำนวนเครื่องเป็นจำนวนเครื่องนะสิบเครื่องด้วยกัน
เพื่อช่วยเหลือผู้ป่วยโควิดสิบเก้าค่ะ
ข้อมูลนี้นะทางผู้จัดการส่วนตัวส่วนตัวของเธอก็ได้ลงเอาไว้ในไอจีนะคะ
แต่ว่าจะดูจากรูปนะคุณแม่ชมก็ไม่ได้ไปนะคะ
เพื่อเป็นการเว้นระยะห่างและการส่งใจไปแบบนี้นะคะ

คุณผู้ชมมาดูกันต่อนะคะมาแบบแพ็คคู่ค่ะ
ขอร่วมด้วยช่วยกันนะคะเป็นอีกหนึ่งกำลังใจให้บุคลากรทางการแพทย์ค่ะ
ด้วยการส่งหน้ากากอนามัยนะคะแล้วก็แอลกอฮอลเจลค่ะ

ให้แก่โรงพยาบาลรามาธิบดีนะคะ
แล้วยังร่วมกันเป็นเจ้าภาพเลี้ยงอาหารกลางวันนะคะ
ทีมแพทย์พยาบาลและก็บุคลากร
ทุกวันพุธตลอดทั้งเดือนพฤษภาคมนี้ค่ะ
และยังชวนกันไปบริจาคเลือดด้วยนะคะ
ก็คือเป็นการบริจาคที่สภากาชาติไทย

แล้วก็สะดวกที่จะออกไปข้างนอกนะคะ
ก็ไปบริจาคเลือดได้ที่สภากาชาติไทยนั่นเองค่ะ

แต่เธอคนนี้มาในรูปแบบของแม่ค้าออนไลน์การ
อกจันเอาไว้เลยว่าเป็นมือใหม่นะคะไม่เคยขายของแบบนี้มาก่อนค่ะก็จับกลุ่มกับเพื่อนๆเนี่ยแหละค่ะไลฟ์ผ่าน Facebook Modern is Happy ค่ะขายเสื้อผ้ามือสองเพื่อระดมทุนไปช่วยเหลือหน่วยงานต่างๆ
แต่เอามาขายในราคาถูกมาก
เสียดายเมื่อวานเข้าไปไม่ทัน

มาดูการสวมบทบาทแม่ค้าออนไลน์มือใหม่ของแมทกันหน่อยค่ะ

ชอบตัวนี้ช่วยซื้อนะคะ ราคา สองร้อย บาทเหมือนกันนะคะ
ตัวนี้คือแบบวิบวับคือเป็นเลื่อมอย่างนี้น่ารักมา
แต่คือแบบใส่ไม่ได้เพราะว่ารู้สึกรู้สึกไปเองว่ามันโป๊
แต่ความจริงอะมันไม่ได้สั้น มันก็จะเหนือเข่า
ประมาณนี้นะคะ นี่มาที่ชุดนี้น่ารักมากเลย
เราซื้อมายังไม่ได้ใส่เหมือนกันคือไม่มีไซส์ free size
เพราะทุกอย่างเป็นยางยืดค่ะแม่ นี่ เป็นยางยืดเลยค่ะ
เป็นไง feel แม่ค้าเริ่มมาแล้วนะ
แต่ด้วยความว่าอยากจะช่วยจริงก็คือโละตู้ของตัวเองนี่แหละ
พอเริ่มขายคล่องปุ๊บเริ่มสนุกไง
เริ่มมาแล้วกำลังใจเริ่มมี
แล้วเขาบอกเลยนะคุณผู้ชมขายไปปุ๊บปั๊บ
ตัวละร้อยสองร้อยเนี่ยได้ไปเป็นหมื่นนะ

แต่ก็มีการปรึกษากับเพื่อนก่อนว่า
จะเอาไปบริจาคส่งต่อให้กับที่ไหน
โอ้โหสุดยอดทุกคนเลยนะคะ น่ารัก
แต่ว่าต้องให้อภัยนะแม่ค้ามือใหม่
ด้านหลังด้านหน้าเนี่ยอาจจะสับสนนิดนึง
คราวหน้าช่วยบอกนิดนึงได้ไหมว่าจะขายอีกเมื่อไหร่จะได้ไปซีเอฟค่ะ

จริงนะคะถือว่าร่วมด้วยช่วยกันนะคะเช่น